ดูเรื่องนี้กันหน่อยสองอารมณ์ในเรื่องเดียวครับ
เรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องซึ้งเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องเศร้าค่ะ
เอาเศร้าก่อนผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิต
แต่เรื่องซึ้งก็คือหมาที่ผู้ชายคนนี้เลี้ยงไว้สามตัว
วนเวียนอยู่รอบศพไม่ยอมไปไกลจากศพเลยนะคะ
จนกระทั่งมีคนไปเจอเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ
มีคนไปเจอคือกู้ภัยพยายามที่จะไปเอาศพออกมา
ก็กล้ากลัวกลัวเพราะลักษณะหมาทั้งสามตัวเนี่ย
มันห่วงเจ้าของมากเลยนะแม้ว่าเจ้าของเนี่ยจะตายไปแล้วก็ตามนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณบ้านหนองกันเกลาซอยแปด
หมู่ที่สิบหกตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปลาจีนบุรีค่ะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อเล่นว่าเดชนะมีอาชีพเป็นคนเฝ้าสวน
นอนเสียชีวิตอยู่ที่ป่าริมถนนแล้วก็มีหมาสามตัวที่ผู้ตายเลี้ยงไว้เนี่ย
นั่งเฝ้าศพเดินวนไปเวียนมาไม่ยอมห่างจากศพ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงไปตรวจสภาพศพ ตอนที่ไปถึงเนี่ยกู้ภัยบอกว่าก็กล้ากลัวๆนะไม่ใช่กลัวศพนะ
แต่กลัวว่าสุนัขสามตัวเนี่ยมันจะมากัดเพราะทั้งสามตัวเนี่ยมันหวงศพมากเลยนะคะ
มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณเรนูคำศรีศุกร์อายุหกสิบสองปี
มีบ้านอยู่บริเวณใกล้กับจุดเกิดเหตุตรงนี้
เล่าบอกว่าช่วงสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้ได้ยินเสียงสุนัขเห่าเสียงดังมาก
ก็เลยเดินไปดูแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่เห็นคน
เห็นแต่สุนัขก็ไม่ได้เอกใจหรือว่าสนใจอะไร
จนกระทั่งมีคนมาบอกว่ามีคนนอนเสียชีวิตอยู่ข้างถนนก็เลยรีบมาดู
หมาสามตัวเนี่ยมันเฝ้าศพไม่ห่างเลยนะคะ
ส่วนอีกคนหนึ่งคนนี้น่าสนใจแล้วก็ให้ข้อมูลค่อนข้างดีเลยนะคะ
คุณเกรียงศักดิ์หลำผาสุกอายุ สี่สิบสาม ปี เป็นคนแรกที่พบศพ ผู้ตาย
แล้วตอนที่ไปพบผู้ตายเนี่ยผู้ตายยังไม่ตายนะ
บอกว่ารู้จักกับผู้ตายเพราะผู้ตายมาเฝ้าสวนในซอยที่เกิดเหตุ
และเจอหน้ากันเป็นประจำคือรู้จักมาคุ้นกันเป็นอย่างดีค่ะ
ไปพบผู้ตายปั่นจักรยานและผู้ตายตกลงไปในข้างทาง
ปกติแล้วผู้ตายมักจะดื่มสุราเป็นประจำตนก็เลยคุณเกรียงศักดิ์เนี่ยนะคะ
ก็เลยนำน้ำมาให้ดื่มตอนที่ปั่นจักรยานตกลงไปข้างทางตอนนั้นยังไม่ตายนะ
แล้วนำผ้าเย็นมาเช็ดหน้าเช็ดตาให้แล้วก็ให้ดื่มน้ำ
แล้วบอกว่าหมายถึงว่าบอกกับผู้ตายไปว่าถ้าอาการดีขึ้นแล้วเนี่ย
ก็จะช่วยยังไงก็บอกผู้ตายก็เลยบอกกลับมาบอกว่าเดี๋ยวจะลุกกลับบ้านเอง
ตนก็เลยไปทำงานตามปกติไม่นานนักค่ะ
คุณเกรียงศักดิ์ก็ให้ลูกชายวิ่งมาดูว่าผู้ตายเนี่ยกลับบ้านหรือยัง
แต่ปรากฏว่าลูกชายของคุณเกรียงศักดิ์บอกว่าผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยเดี๋ยวจะส่งศพไปพิสูจน์ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยา
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งก่อนที่จะส่งมอบศพให้ญาติ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ